เพราะว่าเคยไปสร้างเรื่องสร้างราวเอาไว้ในหลายพื้นที่นะคะ
ล่าสุดไปทะเลาะกับตำรวจสอนอดินแดง

ค่ะ ช่างมันไม่ต้องสนใจ ทำไมอะไม่ไป ข้อหาหมิ่นประมาทผม หมิ่นประมาท ยังไงครับ พูดอะไรกับผม พูดอะไรอะ พูดอะไรอะ พูดว่าไง พูดอะไรอะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทำไมอะ ทำอะไร

ร้องเพลงทำไมร้องเพลงทำไม พูดอะไร

พี่เข้มอัดเสียงอัดเลย

คือเราร้องเพลงชาติร้องเพลงชาติ

ไม่พอใจ ร้องเพลงชาติอะร้องได้

ของครอบครัวหัวร้อนครอบครัว

ก็เป็นครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกเนี่ยนะคะช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ

นั่งเต็มท้ายรถกระบะเลย เต็มเลย เต็มเลย
ขอดูใบขับขี่คนขับไม่มีใบขับขี่

เพราะว่าตอนนี้ต้องตรวจสอบเรื่องของคนต่างด้าว
ป้องกันโควิดสิบเก้าด้วยไงคะ
เขาก็ส่งบัตรประชาชนให้ตำรวจดูแต่ร้องเพลงชาติไปด้วย
ตำรวจเลยบอกว่างั้นขอเชิญตัวลงจากรถ
แต่กลายเป็นว่าภรรยากับลูกเนี่ยโอ้โหลงมาแล้วก็เถียง
อย่างที่เปิดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูไปอะค่ะครับจนตำรวจบอกว่า
โอ้โหแบบนี้ไม่ได้นะต้องแจ้งข้อหามินเจ้าพนักงานนะ
เชิญไปโรงพักหน่อยได้ไหมไม่ยอมไปไม่ยอมไป
ตำรวจคือเอาไม่อยู่อะณจุดที่เกิดเรื่องตรงนี้
ตำรวจวิทยุเรียกกำลังเสริมมาเลยนะ

สายตรวจมาโอ้โหสายตรวจมาก็ยังไม่หยุดค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ

แล้วคุณผู้ชมดูนะคือเขาเถียงตำรวจตั้งแต่
ฟ้ายังยังแบบเป็นช่วงเย็นเย็นอะจนฟ้ามืดอะ

จนตำรวจนำตัวไปโรงพักนะคะ
นำตัวคนขับรถไปโรงพักได้แล้วก็ดำเนินคดีสามข้อหา
หมินเจ้าพนักงานในขณะปฏิบัติหน้าที่

นำรถที่ไม่ได้จดทะเบียนมาวิ่งในทางนะคะ

คือแค่คุณไม่มีใบขับขี่มันก็ผิดอยู่แล้วไง

คุณก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ

โอ้โหมันกลายเป็นเรื่องราวมันใหญ่โตมากยิ่งขึ้น

จุดที่เกิดเรื่องตามคลิปภาพที่แยกประชาสงเคราะห์ค่ะ
ไปคุยกับร้อยตำรวจเอกป้องพบแก้วคูณ
รองสารวัตรจราจรสอนอดินแดงที่อยู่ในเหตุการณ์

ก็เห็นรถกระบะขับผ่านตู้จราจรแล้วมีคนงานนั่งมาสิบสองคน

แล้วเป็นรถป้ายแดงที่ยังไม่จดทะเบียนป้ายแดงตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
แดง มาสอง ปีแล้วเหรอ สองสองปีป้ายแดงตั้งแต่ปีหก
โอ้โหซึ่งมันผิดกฎหมายนะคะ
ผิดกฎหมายจราจรก็เลยเรียกตรวจครับ
คนขับลงจากรถปุ๊บด่าเจ้าหน้าที่เลย

ผู้หญิงที่เป็นภรรยาคนขับลงมาด่าเจ้าหน้าที่ซ้ำ
แล้วก็พยายามจะร้องเพลงชาติให้เจ้าหน้าที่ฟัง

ร้องทำไมเขาไม่ได้ให้ร้องเพลงชาติให้ฟัง

สงสัยจะตอนที่ว่าขอตรวจบัตรประชาชนหรือเปล่า

ก็ต้องตรวจว่าเป็นแรงงานต่างด้าวไหม

ร้องเพลงชาติไทยประชดอะไรประมาณอย่างนี้

ตำรวจบอกว่าโอ้โหผมก็พยายามใจเย็นนะ

พยายามจะอธิบายแต่เขาไม่ยอมฟังเลย
มันเลยเนี่ยตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละ

ผมก็เดินไปผมยังไม่ได้เดินไปเลยนะ ก็โต้เถียงกันเบื้องต้นแล้วพอผมเดินไปแค่นั้นแหละผมยังไม่ถึงเลย
ด่าผมเลยไอ้ตำรวจโบกรถทำไมนะครับแค่นั้นแหละผมรู้เลยว่ามีปัญหาแล้วละ
ผมก็ตั้งพยายามตั้งสตินะครับแล้วก็ใจเย็นที่สุดแล้ว
พยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจว่า เขาขับรถมาเนี่ยรถป้ายแดงนะครับ
รถที่ไม่ได้จดทะเบียนแล้วก็บรรทุกหลังมาเต็มคันรถ
ไม่มีฝาครอบไม่มีอะไรเนี่ยมันอันตรายเราก็เลยเรียกแค่นั้นเองครับ
แต่พอเรียกเสร็จเรามาเช็คนู่นเช็คนี่เสร็จใบขับขี่เขาก็ไม่มีนะครับ
ก็พยายามอธิบายเข้าใจทุกอย่างแต่เขาเถียงหมดเลยเรา
ผมก็เลยเงียบพยายามให้ลูกน้องเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเงียบ
พอเราเอาไม่อยู่เสร็จเราก็เลยเรียกกำลังเสริมเข้ามาประมาณสิบห้าคนได้มั้งครับ
ก็เหมือนไม่พอใจเขาต้องตำรวจเราไปโบกเขาเนี่ยถามว่าโบกอยู่กลางเนี่ย
จริงไม่กลางอะเลนสองนะครับแต่เราเราน่ะโบกได้อยู่แล้ว
เพราะอย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งคุณบรรทุกคนข้างหลังมา
เราไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือต่างชาติเราไม่รู้
จากเหตุการณ์นี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยก็ดำเนินคดีกับ
นายพยอมแสงวันดีคนขับรถข้อหาไม่มีใบขับขี่
นำรถไม่ได้จดทะเบียนมาใช้ในทางดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
นำตัวส่งสารแขวงพระนครเหนือไปแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าโอ้โหครอบครัวหัวร้อนครอบครัวนี้
เขามีพฤติกรรมโอ้โหหลายเรื่องอะลองย้อนไปดูกันนิดนึงไหมคะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเคยทะเลาะกับพ่อค้าแม่ค้า
ที่ตลาดท่าอิดอำเภอเมืองจังหวัดนทบุรี
ด่าตำรวจจราจรสพบางศรีเมือง
หลังจากไปจอดรถในที่ห้ามจอด ตัวเองจอดรถในที่ห้ามจอด
ทำให้รถติดแต่ว่าไปด่าตำรวจจราจรเขา นี่นะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ไปด่าตำรวจสภ.บางท่านเห็นคลิปนี้อาจจะจำได้ นะฮะ ครับ ปราสาท
ให้ดำเนินคดีกับคนเลี้ยงช้าง
เพราะว่าตัวภรรยาเนี่ยอ้างว่าเธอเป็นผู้เสียหาย
ตำรวจทำงานช้าไม่ลงบันทึกประจำวัน
โวยวายลั่นโรงพักเลย

ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดตาก

ขับรถเหยียบเท้าแล้วทำไมไม่ขอโทษ
แล้วก็แสดงความไม่พอใจโวยวายเหมือนเดิม
เรียกร้องค่าเสียหายจนมีปากเสียงทะเลาะกัน
ปีหกหนึ่งก็ทะเลาะกับตำรวจ
ตำรวจสพมาพตาพุธจังหวัดระยอง
หลังจากที่ไม่ยอมให้ตำรวจเขียนใบสั่งทั้ง
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยนะไปจอดรถในที่ห้ามจอดครับ
ไม่ยอมให้ตำรวจเขียนใบสั่งแล้วก็ไปด่าตำรวจ